คุณผู้ชมครับถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับที่
เป็นวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่นะครับ
เรามาลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ

รับทุนไปเลยครับหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วย

ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง พร้อมจ้ะ
จังหวัดลบบุรีครับ ทำงานตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
เราทำทุกอย่างเหมือนที่พนักงานประจำเขาทำเลยความฝันของย่าคืออยากให้หนูเรียนจบค่ะ
ก็คืออำเภอชัยบาดาน
ไม่เคยอยู่ในการปกครองของจังหวัดใดมาก่อน

ต้องลุ้นให้ถูกทุกข้อนะครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ

ไม่เคยอยู่ในการปกครองของจังหวัดชายนาฏ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท

จากเรื่องผักสดครับ

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้หลาน
แล้วอีกส่วนหนึ่งว่าจะไป ต่อสเล้ง
เพราะคิดว่าจะเอาผักที่บ้านน่ะ

จัดชุดเครื่องต้มยำนะฮะจำนวนห้าสิบชุด
ภายในเวลาสามนาที
ย่าเข็มทำได้หรือไม่ได้ครับ

สองนาทีห้าสิบสามวินาทีครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วครึ่งทางนะครับ
ข้อครอบครัวของย่าเข็มนะครับจากลบบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละฮะมาลุ้นกันต่อนะครับจากสองเรื่องที่เหลือ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลยต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ

เพราะย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กจนโตครับ
เปรียบเสมือนเหมือนแม่นะครับ

ในบัตรประจำตัวประชาชนของยายเข็มใส่เสื้อข้างใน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

ตอนนี้มิ้นต้องเลือกก่อนว่า
กุญแจดอกแรกมิ้นจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

เหลืออีกหนึ่งดอกเลือกครับ
สองดอกเป็นที่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ดีๆ

เย็นใจเย็นเออ ไม่ออก
ไปลูกเออ ยังมี

มา มาดอกที่สองมามามามามา

มาเรามาดูตู้โบนัสนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ

ผมจะดูจากตู้หมายเลขสามก่อนว่า
ครอบครัวของยายเข็มจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

เห็นว่าหลานเยอะกินข้าวไปก่อน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่ง

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หมื่นอีกต่างหากนะครับ ได้เข้าไปกินต่อชีวิต
นี่มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
พันบาทอยู่นี่นะฮะ ห้าพันบาทครับ ห้าพันบาท
เอาละครับตอนนี้นะฮะครอบครัวของย่าเข็มนะครับจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้ สองหมื่น บาทพร้อมกับข้าวสารอีก

ขอบคุณหลายจ้า
คุณผู้ชมครับกี่หยดของหยาดเหงื่อถ้าเพื่ออนาคตของหลาน
คนที่เป็นย่าก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปผมขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของย่าเข็มและหลาน
และขออนุญาตฝากครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดว่าง
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยนะครับก็ช่วยกันกับครอบครัวของย่าเข็ม
แล้วท่านหนึ่งท่านใดที่อยู่ใกล้ใกล้นะครับย่าเขายังได้ขายของกันอยู่นะครับ
อุดหนุนจุนเจือด้วยเพราะนั่นก็คืออีกหนึ่งอาชีพของครอบครัวนี้
วันนี้ขอให้คุณพระคุ้มครองและขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผม
ชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง ย่าเลี้ยงหลานสามคน

วันนั้นพอติดเครื่องแล้ว
ก็หั่นพอหั่นได้ไปหน่อยเดียว

ก็คิดจะทำแบบไหนที่จะให้ออกจากเครื่องได้
ในใจว่าถ้าไม่ดึงก็ต้องตาย
ก็ตัดสินใจเอาเท้ายันเครื่อง
เพื่อให้มือหลุดออกมาจากเครื่อง

ก็เลยไปซื้อของมาเล็กน้อย

คิดว่าถ้าไม่ขายของจะเอาเงินไหนส่งหลานเรียน
ถ้าวันนั้นคิดฆ่าตัวตาย
คงจะไม่ได้เห็นหลานเติบโตในวันนี้
ทุกวันนี้ใจทั้งใจทั้งกายทำเขาห่วงหลาน
จะทำจนสุดที่ว่าหลานเรียนจบเนี่ย

อยากเห็นใบยาตีของหลานนี่มากที่สุดเลย

อยากให้เรื่องของย่าเป็นพลังใจ
ขนาดย่าแขนเดียวยังไม่ท้อเลย
ที่สำคัญถ้าเรามองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
เราจะผ่านเรื่องยากไปง่าย

ต้องมาเจอวิกฤตที่ย่ำแย่เพราะโรคโควิด
มาถึงจุดที่แบบต้องไปขอข้าววัดกิน
ในใจเรารู้สึกน้ำตาน้ำตาตกในแล้วค่ะ
ทำไก่ทอดและเฟรนด์ฟรายเขย่า
จำนวนยี่สิบสี่ถาดภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่ง